คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของถนนพังเสียหายที่จังหวัดพังงากันบ้าง
ชาวบ้านบอกว่าทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าร้องไปหน่วยงาน
ก็ไม่มาช่วยเหลือดูแลสักทีดังนั้นก็เลยซ่อมกันเองเลยนะครับ
ก็เลยกลายเป็นภาพที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ครับ

เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าสุธิพงศ์ถนอมสิน
โพสต์ภาพกลุ่มวัยรุ่นประมาณ สามถึงห้า คน
ก็ซ่อมแซมถนนสายหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตำบลมาบรุย
อำเภอทัพปุดจังหวัดพังงาพร้อมกับข้อความว่า
คำว่าวัยรุ่นไม่ได้ไม่ดีเสมอไป
สิ่งที่ดูไม่ได้เราก็เต็มใจร่วมมือมาพัฒนาถนน
ให้ดูดีและมีความปลอดภัย
พร้อมทั้งขอบพระคุณผู้ที่ให้การสนับสนุน

ที่ใช้ในการซ่อมแซมถนนอาหารและเครื่องดื่ม
ลงท้ายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า

หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
นะครับสำหรับถนนเส้นทางนี้

มีระยะทางรวมถึงเก้ากิโลเมตร

ขึ้นชื่อของจังหวัดคือสปาโครนร้อน

ในการสัญจรไปมาคุณปุปะมากเลย
เมื่อกี้ไหลทางแหว่งด้วยนะ นะครับ

ตัวเองขับรถมาในเส้นทางนี้
แล้วเกือบจะชนคนเดินออกกำลังกาย

ไปเยกมาลืมมองคนมองแต่หลุม

แล้วก็ชนกับรถกระบะจนเสียชีวิตแล้วด้วย

หน่วยงานยังไม่มาซ่อมซ่อมเองซะเลย
ระยะทาง สาม กิโลเมตรนะครับ
และขอรับบริจาคปูนหินดินทรายเนี่ยนะครับ

อยากเห็นชาวบ้านต้องได้รับอุบัติเหตุอีก

เพราะงบประมาณไม่เพียงพอ

จริงภาครัฐต้องทุ่มงบประมาณลงไป

นี่เป็นสาธารณูปโภคเบื้องต้นเลยนะ

หรอกเพราะจริงชาวบ้านมาซ่อมเองแบบนี้
บางทีความแข็งแรงทนทานอะไรอย่างนี้นะฮะ
ต้องให้หน่วยงานรัฐเขาเข้าไปดูหน่อยนะครับ